คุณผู้ชมเคยเรียกแท็กซี่จากสยาม
จากสยามจะไปพระรามห้าไหม

มันไม่น่าถึงยี่สิบโลประมาณสองร้อยกว่า

ผมคิดเหมาสี่ร้อยก็แล้วกัน เรียกสี่ร้อยใช่ไหมอ่าที่นี่กรุงเทพอ่าใช่ทะเบียนหนึ่งมคห้าสองศูนย์สองโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งผมส่งให้พี่ขอบคุณครับได้ได้ไปเลยไปเลยไม่เป็นไร ขอบคุณครับ ยังยัง คลิปนี้ถูกแชร์
ทวิตเตอร์เรสเก่า เป็นคลิปที่ผู้โดยสารกำลังต่อรองราคาพี่ ผมจะไปพระรามห้า
คิดเท่าไหร่ แท็กซี่บอกเลย

ผมคงคิดสี่ร้อยบาท

คุณผู้ชมฮะผู้โดยสารเรียกแท็กซี่มาแล้วสองคัน

ผมแนะนำนะพี่แท็กซี่อย่าโกรธผม
พี่แท็กซี่ดีอย่าโกรธผม

พี่ต้องหาวิกหัวทองมาใส่

เอาเป็นชาวต่างชาติแท็กซี่จะจอดรับ

นะคือพอโบกคันนี้ปั๊บ
เจอแท็กซี่หัวนายแพทย์ว่ะ

โอ้โหขอบคุณที่แก้ โอ้ยขำกัน

หัวหมอนได้ไงบอกอ๋อออกไปนนท์เหรอต่างจังหวัด
มันใช่เหรอพี่ นี่แหละพี่จะทำให้พี่ดีแท็กซี่เขาเสียหาย
จากในคลิปนะฮะก็ไม่ไป
ประมาณ สิบห้า กิโล สิบห้า กิโลเมตรราคาจริงน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทอืม
แท็กซี่นี้จะเอาเหมาสี่ร้อยไม่ไปนะฮะ

ชาวเน็ตเข้ามาดูคลิปนี้หัวร้อนหัวร้อนเลยหัวร้อนแทนผู้โดยสารคนนี้
พี่แท็กซี่ดีต้องทนฟังให้ได้นะ
เขาตำหนิตำหนิแท็กซี่คันนี้เนี่ยทะเบียนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
บอกว่าก็แบบนี้ไงเขาถึงไปใช้แกรปกัน
แล้วพอผู้โดยสารหันไปเรียกแท็กซี่ผ่านแอปก็มาโวยวายบอกแย่งอาชีพ
แล้วก็ยังมาโอดครวนขอขึ้นค่ามิเตอร์อีก
แล้วอย่างนี้ไม่กดมิเตอร์แล้วพี่จะมาเป็นแท็กซี่มิเตอร์ทำไม
เออนั่นสิ นี่ฮะชาวเน็ตเขาเข้ามาถล่มซะ
สำหรับคนนี้นะแท็กซี่คนนี้นะไม่ใช่แท็กซี่ดีทั่วไป
เคยเรียกจากใบเทค ใบเทคไปสุขุมวิท อืม
เหมาอะ ไบเทคไปสุขุมวิท เหรอ เฮ้ย มันวิ่งตรงมาได้เลยนะ เออ
ดร้อย เดี๋ยวคือจากใบเทคสุขุมวิทของพี่เนี่ย
พี่หมายถึงคลองใหญ่จังหวัดตราดเลยเปล่า
จุดเริ่มต้นถนนสุขุมวิทที่เรียกแปดร้อยเนี่ย สุขุมวิทมันหลายจังหวัดอะนะ
โอ้โหเลขแปดร้อยเขาก็ถ่ายทะเบียนเอาไว้

จราจรทางบกพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ
แท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ห้ามเรียกเก็บค่าโดยสารเกินอัตราที่ปรากฏตาม มาตรฐานแท็กซี่
ฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ